มีพิธีที่น่าสนใจอีกพิธีหนึ่งนะคะที่เกี่ยวข้องกับการแก้เคล็ดในการจัดงานศพ
เป็นความเชื่อของชาวอีสานนะคะเขาก็มีกันหลากหลายความเชื่อ
จะมีอะไรกันบ้างลองไปดูหน่อยค่ะ
อย่างที่เราทราบกันดีครับว่างานศพคืองานอวมงคล
ซึ่งชาวบ้านบางพื้นที่จะมีความเชื่อว่าจะมีสิ่งไม่ดีหรือสิ่งอัปมงคล
ตามมาชาวบ้านจึงจัดพิธีแก้เคล็ดในงานศพขึ้น
ว่าแต่จะมีพิธีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ
พิธีแก้เคล็ดพิธีแรกเมื่อขบวนศพผ่านหน้าบ้านใคร
ชาวบ้านเขาจะนำขี้เถ้ามาโรยแบบนี้
พิธีที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นั้น

บโบราณของชาวอีสานบางพื้นที่ในจังหวัดอุดรธานี
โดยพิธีนี้มีชื่อว่าพิธีโรยขี้เถ้า
เมื่อมีการเคลื่อนศพผ่านหน้าบ้าน
โดยพิธีกรรมนี้คนเฒ่าคนแก่ของภาคอีสาน
จะยึดถือทำกันมาอย่างช้านาน
เมื่อมีการเคลื่อนศพผ่านหน้าบ้านของตนเองซึ่ง
มีความเชื่อว่าการโรยขี้เถ้าหลังเคลื่อนศพผ่านนั้น

หากเคลื่อนศพผ่านหน้าบ้านใครจะเกิดอาถรรพ์
มีคนในหมู่บ้านใต้ตาม
การโปรยขี้เถ้าก็เหมือนกุศโลบาย
หลอกให้สิ่งไม่ดีไม่มาเอาชีวิตคนในหมู่บ้านไป

เรายังมีพิธีปัดเสนียด
หลังจากเคลื่อนศพออกจากบ้านผู้ตายอีกด้วยครับ
แถบอีสานบ้านใครทำพิธีแบบนี้กันบ้างครับ
ซึ่งพิธีนี้ชาวบ้านเรียกว่า

ถือเป็นอีกหนึ่งพิธีในงานศพ
หลังจากที่เคลื่อนโลงศพออกจากบ้าน

ซึ่งก่อนหน้าที่จะเคลื่อนศพออก

จากนั้นหมอพราหมณ์ก็จะนำก้านของต้นพุทรา
มาปัดกวาดเสนียดจันไรออกจากบ้าน
โดยเขาจะนำก้านพุทราจุ่มน้ำอบหรือน้ำหอมในถัง
เมื่อจุ่มเสร็จแล้วเขาก็จะนำมากวาด
หรือมาปัดออกไปทางนอกบ้าน
โดยเชื่อกันว่าหากไม่ทำพิธีนี้
คนในบ้านที่ยังมีชีวิตอยู่จะพบเจอแต่เรื่องที่ไม่ดี

เขาจะนำก้านของต้นพุทราไปทิ้งให้ไกลบ้าน
เรื่องทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อของชาวบ้านในภาคอีสานบางพื้นที่
แต่ละที่ก็จะมีพิธีแก้เคล็ดแตกต่างกันไป